เกิดขึ้นบ่อย สูญเสียที รถตู้ก็ดี
สูญเสียกันเป็นหลักสิบเป็นหลักร้อยคือมันมันเยอะนะคะความสูญเสียเพราะฉะนั้นวันนี้

เพราะเห็นบอกว่าปีที่แล้วเท่าที่ไปตรวจมาไม่ผ่านมาตรฐาน
วันนี้คุณสุภาพจะมาพูดคุยกันกับอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยติดตามพร้อมกันเลยค่ะ ครับ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

ในช่วงหลายปีหลังเนี่ย
บนท้องถนนถ้าเราสังเกตเห็นรถบัสนะ

ใครจะเช่ารถทัวร์เอาพนักงานไปไหนมาไหนเนี่ย
เขาระบุเลยต้องเป็นรถสองชั้น
เพราะรถชั้นเดียวเนี่ยวิวไม่ดี

ทำเพลงกันได้ข้างบนอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไป

แต่ว่าปัญหาอย่างที่คุณมิ้นบอกก็คือว่า
รถทัวร์สองชั้นเนี่ยมันอันตรายพลิกคว่ำง่าย
โดยเฉพาะเวลาลงโค้งจากเขาจากเนินขึ้นเดินแล้วก็ทิ้งโค้งเนี่ย
มีโอกาสจะคว่ำพลิกคว่ำมากกว่ารถเมล์ชั้นรถบัสชั้นเดียว
เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รถบัสเนี่ยมีอยู่ แปดพัน กว่าคันนะตามข้อมูล
แล้วใน แปดพัน กว่าคันเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่านมาตรฐานการตรวจวัด
มาตรฐานความเอียงจากกรมการขนส่งทางบกคือเขาจะมีมาตรฐานว่า
สมมุติเอารถถดไปทดสอบเอียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ รถเป็นยังไง
ถ้ารถที่ได้มาตรฐานเนี่ยโครงสร้างวิศวกรที่ต่อรถ
วัสดุอุปกรณ์ที่ต่อรถเนี่ยจะได้มาตรฐาน
แต่ถ้าโครงสร้างและการต่อรถไม่ได้มาตรฐานเวลาไปทดสอบความเอียงไม่ผ่าน
แล้วคิดดูสิครับถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่าน ก็แปลว่ามันอันตราย
คำถามก็คือว่าแล้วเรื่องนี้จะปล่อยไว้อย่างนี้
หรือว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ยังไงแน่นอนครับ
กรมการขนส่งทางบกเนี่ยมีหน้าที่รับจดทะเบียนควบคุมรถเหล่านี้อยู่แล้ว
ฉะนั้นขอคุยกับอธิบดีกรมการขนส่งทางบกหน่อยว่า
ข้อมูลที่ว่านี้จริงไหมสอง ท่านกำลังจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ยังไง
เพื่อไม่ให้รถบัสสองชั้นเป็นตัวก่ออุบัติเหตุบนท้องถนน
ตอนนี้ท่านอธิบดีสนิทพรมวงศ์อธิบดีกรมการขนส่งทางบกอยู่ในสายแล้วนะครับ

ครับ สวัสดีครับคุณสุภาพครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับ
เอาสองข้อหลักข้อมูลที่ว่าเนี่ยจริงไหมครับ
เรียนอย่างนี้นะครับก็คือในลักษณะของรถบัสรถทัวร์รถเช่าเหมานะครับที่เป็นสองชั้นเนี่ยนะครับ
เรียนว่าจริงแล้วรถปัจจุบันเนี่ยที่อยู่ในระบบเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน กว่าคัน
แต่รถที่ผลิตหลังปีห้าหกเนี่ยนะครับหลัง ปีห้าหกเป็นต้นมาเนี่ย ที่จดทะเบียนใหม่เนี่ย มีทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก คัน นะครับ ครับ ฮะ ครับ
แล้วข้อมูลข้อเท็จจริงก็คือจากปี ห้าหก เป็นต้นมาเนี่ยใน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก คันเนี่ยนะครับที่ผลิตออกมา
นะครับ ก็คือ เอ่อเราทดสอบการทรงตัวทุกคันนะครับ โดยตามผ่านเกณฑ์มาตรฐาน
การทดสอบความทรงตัวหรือทดสอบเอียงที่สามสิบองศาเนี่ย นะครับ ครับ
จะมีผ่านทั้งหมดประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือผ่าน หนึ่งพันสี่ร้อย
นะครับอันนี้ก็คือเรากำหนดให้รถเนี่ยที่มีความสูงสามเมตรหกสิบขึ้นมา
จะเป็นรถชั้นเดียวก็ได้จะเป็นรถสองชั้น
แต่ถ้าสูงเกินเกินสามเมตรหกสิบทุกคันจะต้องมาทดสอบการทรงตัว
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลตัวนี้ก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้
แล้วเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการนะครับกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม

แล้วก็ดูเรื่องของมาตรฐานมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย
ก็เรียนว่าตอนนี้กรมการขนส่งทางบกนะครับได้เสนอแก้กฎกระทรวง

นะครับเพื่อจำกัดเกี่ยวกับเรื่องของความสูงของตัวรถเนี่ย
ประกาศเมื่อมีนาห้าเก้า
แล้วก็มีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่มีนาหกสิบเป็นต้นมา
นะครับว่ารถที่จดทะเบียนใหม่ก็ดี
รถที่เปลี่ยนตัวถังใหม่ด้วย
ตรงนี้เนี่ยจะต้องมีความสูงไม่เกินสี่เมตร จากสี่เมตรสามสิบนะครับ
คือรถโดยสารเนี่ยนะครับจะต้องมีความสูงไม่เกินสี่เมตร
ทีนี้ถามนิดนึงครับไม่เกินสี่เมตรเนี่ย
เขาจะทำชั้นเดียวหรือสองชั้นเรื่องของเขา

สูงเกินสี่เมตรไม่ได้ถือว่าตรงนี้จะไม่ไม่จดทะเบียนให้

ในมาตรฐานของตัวรถนี่นะครับโดยเฉพาะรถโดยสารเนี่ย
เราใช้มาตรฐานสากลนะครับมาตรฐานสากล
ทั่วโลกจะใช้ความเป็นมาตรฐานอยู่ที่ไม่เกินสี่เมตรนะครับ
ของประเทศไทยเราเดิมกำหนดไว้ที่สี่เมตร
สามสิบ จริง ๆ แล้ว story มาตั้งแต่ เอ่อสี่เมตร ครับ
เมตรห้าสิบนะครับตอนหลังปีห้าสองมานี่นะครับ
จะเป็นสี่เมตร ฮะทีนี้
เดี๋ยวก่อนท่านฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามขัดจังหวะนิดเดียว จาก
ถ้าสูงกว่าสี่เมตร ต่อทะเบียนไม่ได้ก็แปลว่ารถทัวร์สองชั้นทั้งหลายเวลาเนี้ยส่วนใหญ่เกินสี่เมตรทั้งนั้นใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่ที่อยู่ในระบบปัจจุบันจะมีความสูงที่สี่เมตรสามสิบสำหรับรถสองชั้นนะครับสี่เมตรสามสิบ
แล้วรถ พวกนี้จะพ้นไปจากท้องถนนเมื่อไหร่ครับนะครับ
เรียนว่ารถเหล่านี้เนี่ยพอใช้ไปห้าปีถึงเจ็ดปีนะครับห้าปีถึงเจ็ดปีจะต้องมาเปลี่ยนโครงสร้างจะต้องมาเปลี่ยนตัวถังใหม่
เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนตัวถังใหม่แล้วจะมาใช้ การ ให้บริการนะจะต้องมาจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกนะครับ
แล้วเขาจะวิ่งไปได้เขาจะทู้ซี่วิ่งไปได้ถึงเมื่อไหร่ถึงจะไม่มีเห็นบนท้องถนนครับ
ตอนนี้ถือว่าถ้าเกินสี่เมตรก็ไม่สามารถวิ่งได้นะครับไม่สามารถวิ่งได้แต่รถที่อยู่ในระบบที่บอกว่า เดิมจากจากที่ก่อนมีนาหกสิบเนี่ยนะครับ
รถเหล่านี้เนี่ยก็เหมือนที่เรียนไว้ว่าจะเป็นรถชั้นเดียวสองชั้นนะถ้าเกินสามเมตรหกสิบเนี่ยจะต้องมาทดสอบความทรงตัวเพื่อมีความมั่นใจในเรื่องของศูนย์ถ่วงมั่นใจในเรื่องของ การทรงตัวในแง่ของทางวิศวกรรมอันนี้เป็นมาตรฐานฮะ ฮะ
สรุปแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะกรมการขนส่งทางบกได้ดำเนินการไปพร้อมๆกันห้าหกรายการเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนธนะก่อนก่อนถึงเรื่องอื่นเนี่ย ถ้าเกินสี่เมตร เกินสี่เมตรเป็นสองชั้น แต่ว่า แต่ว่าเอาไปทดสอบแล้วเขาผ่านมาตรฐานเนี่ยเขาวิ่งได้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ไม่สามารถจดทะเบียนได้เลย

เป็นต้นไปจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยรถต้องไม่เกินสี่เมตรใช่ไหมครับ แต่รถเนี่ยจะสู่
สามเมตรเก้าสิบสี่เมตรเนี่ยนะฮะถ้าเกินสูงเกินสามเมตรหกสิบทุกคันจะต้องมาทดสอบการทรงตัว นะครับ ครับ แต่ว่า
ถ้าถ้ามีแค่สี่เมตรเป็นรถสองชั้นแล้วก็มาทดสอบมาตรฐานความลาดเอียงผ่านเนี่ยวิ่งได้
ใช่ครับต้องต้องผ่านทั้งสองเงื่อนไข คือสูงไม่เกินสี่เมตรด้วยต้องทดสอบลาดลาดเอียงด้วย
ถ้าสมมุติว่าเขาไม่เกินสี่เมตรแต่ว่าเขาไปทำชั้นล่างให้มันเตี้ยลงมาหน่อยหนึ่งเป็นรถสองชั้นเหมือนเดิม
ก็ต้องทดสอบการทรงตัวอยู่ดี
ฉะนั้นคำว่า๒ชั้นหรือชั้นเดียวเนี่ยไม่มีปัญหาแต่๑คุณอย่าสูงเกินกำหนด
ทดสอบความลาดเอียงให้ผ่านถูกไหมครับ
อันนี้เป็นเหตุผลทางวิศวกรรมที่บอกว่ารถเนี่ยนะที่ให้บริการเนี่ยนะถ้าความสูง ไม่เกินสี่เมตร ฮะ
ตรงนี้เป็นมาตรฐานสากล นะครับ แล้วเรา เรียนว่าใน การประกอบธุรกิ ครับรถ สองชั้น ฮะ
เนี่ยนะฮะคือถ้ารถถูกบังคับให้ไม่เกินสี่เมตรเนี่ยนะครับการประกอบรถที่จะเป็นสองชั้นก็จะไม่เอื้อต่อการประกอบ
ก็แปลว่ารถหลายพันคันที่เป็นสองชั้นอยู่ขณะนี้
ถ้าเป็นอย่างนี้ปีหน้าเนี่ยหายไปหมดจากท้องถนนเพราะเพราะว่าเวลาไปต่อใบอนุญาตแล้วไม่ได้มันเกินสี่เมตรถูกไหมฮะ ใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่รถที่ที่จดทะเบียนก่อนมีนาหกสิบนะฮะก็ต้องมาผ่านการทดสอบการทรงตัว โอ้ โอ้ครับ
นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับเพราะว่าการประกาศที่มีผลบังคับใช้เนี่ยหมายถึงว่ารถที่มีการเปลี่ยนตัวถังใหม่
รถที่จดทะเบียนใหม่เนี่ยจากมีนาหกศูนย์เนี่ย
จะถูกเงื่อนไขสี่ห้าเงื่อนไข
เงื่อนไขแรกก็คือความสูงไม่เกินสี่เมตร
นะครับเงื่อนไขที่สองก็จะต้องทดสอบการทรงตัว
แล้วเงื่อนไขต่อไปเนี่ยเราก็ทำมาตรฐานแล้วก็ประกาศ
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของจุดยึดที่นั่งนะครับจะต้องได้มาตรฐาน
ไม่ใช่ว่าเอาอยากจะประกอบลักษณะของเก้าอี้มาวางแล้วให้เกิดความมั่นคงแข็งแรง
เกิดลักษณะรถเบรกกระทันหันแล้วตรงนี้ก็จะทำให้เกิดอันตรายฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะ เรากำหนดเป็นมาตรฐานของจุดยึดที่นั่งด้วยนะครับ

ขออนุญาตเรียนเรียนท่านผู้ชมทุกท่าน
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็เรียนว่าพอประกาศแล้วเนี่ยเราจะต้องมีช่วงของการบังคับใช้
ก็แปลว่ารถเวลาประกอบจากอู่จากจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะไปดูเรื่องความสวยงาม
ประกอบเป็นไฟเบอร์ประกอบเป็นกระจกทั้งคันแล้วดูตรงนี้ไม่ได้ล่ะ
จะต้องเรากำหนดเป็นความมั่นคงแข็งแรงของตัวโครงสร้างรถจะต้องเป็นไปตามมาตรฐาน
ดูเรื่องเหล็กดูเรื่องวัสดุดูเรื่องโครงสร้างทางวิศว ถู
ต้องครับ ถูกต้องครับคือคือไม่ใช่เฉพาะรถสองชั้นอย่างเดียวแม้แต่รถชั้นเดียวก็จะถูกบังคับในเรื่องของ ครับ อ่าทีนี้
ทีนี้ สุดท้าย มีอีกเรื่อง หนึ่งท่านฮะ รถเนี่ยโครงสร้างดีแต่เวลาเกิดอุบัติเหตุ ความมั่นคงแข็งแรงด้วยครับครับ
ผมเห็นเวลากลับมาจากทองผาภูมิอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยนะ เวลารถคว่ำเนี่ย
จะมีข่าวตามมาทุกทีว่าคนขับไม่ชำนาญทาง แล้วพอไปดูอายุคนขับอายุยี่สิบกว่า
โอ้แล้วไม่ชำนาญทาง อย่างนี้มันจะทำยังไง
ความสูงรถตัวลักษณะของการทดสอบการทรงตัวฮะ
อีกอันหนึ่งที่เราบังคับใช้แล้ว
พร้อมแสดงตัวตนคนขับรถ
เพราะฉะนั้นคนขับรถที่ไม่มีใบอนุญาตสาธารณะ
เราก็จะรู้ทันทีเมื่อพอขึ้นหลังพวงมาลัย
จะต้องรูดใบอนุญาตขับรถ
แล้วเราจะติดตามทั้งตัวพิกัดความเร็ว
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของชั่วโมงการทำงานนะครับ
เราจะรู้หมดเพราะรถเหล่านี้จะเป็นรถประจำทาง

ซึ่งจะมีการติดตามนะทั้งที่ศูนย์ที่กรมการขนส่งทางบก
อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าสภาพที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
มันเป็นสภาพที่คนขับหายาก
ฉะนั้นเวลาช่วงหน้าเทศกาลเนี่ย
เจ้าของรถเจ้าของรถทัวร์

แล้วก็ไปเอามือสำรองมาไปเอาเด็กใหม่มาขับ
เพราะว่าคนขับหายากเขาอ้างอย่างนั้นนะ

เรียนอย่างนี้นะฮะก็คือช่วงของเทศกาล
การใช้บริการที่พร้อมกันเป็นจำนวนมาก
กรมการขนส่งทางบกกระทรวงการคมต้องทำ

ฮะ ในขณะเดียวกันรถที่เพียงพอจะต้องเป็นรถที่ปลอดภัย
เครื่องมือที่เราติดตามก็คือเหมือนที่เรียนไว้ว่าทุกคันทุกเส้นทางเนี่ย
ที่จะมาใช้ การมาขอวิ่งเสริมนี่นะครับ

แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็เหมือนที่เรียนไว้ว่า
นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่ง
ในความเป็นจริงเลยนี่นะครับในช่วงของเทศกาล
กรมการขนส่งทางบกร่วมกับอาชีวศึกษาร่วมกับทหารตำรวจสาธารณสุขท้องถิ่นจังหวัดปภนะครับ
จัดชุดปฏิบัติการไปอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสาร สองร้อยสิบสอง แห่งทั่วประเทศ
ไปสแกนรถเลยไปสแกนรถนะครับทั้งตัวรถว่าสภาพยางเป็นทั้งทั้งที่รถเหล่านี้จะต้องผ่านการตรวจสภาพปีละสองครั้ง เอาเอาละ
ในการให้บริการจริงจะต้องมีการสแกนด้วยนะครับแล้วก็สแกนคนขับด้วย
เวลาหมดเวลาหมดแล้วเดี๋ยววันหลังจะได้คุยกับอธิบดีใหม่นะครับ
ผมครับ ผมครับ ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ สวัสดี ครับครับขอบขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับคือฟัง มาตรการจากอธิบดีแล้วเนี่ยก็ก็พอจะพอจะสบายใจขึ้นแต่
แต่สำคัญก็คือว่ามีมาตรการแล้วเนี่ยคนเล็ดลอดมาตรการ แล้วเวลาเกิดเรื่องขึ้นมาก็จะมีปัญหาทุกที
ปรากฏว่าหนึ่งไม่ชำนาญทางขับเร็วเกินไป คนขับไม่มีประสบการณ์
แล้วเวลาไปอ่านข่าวโอ้ขับรถบัสเอาคนตั้งห้าหกสิบคนอยู่ในรถ
ปรากฏว่าอายุยังนิดเดียวยี่สิบกว่าไม่ชำนาญทาง
แล้วไม่มีความชำนาญที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเขาก็อ้างว่าคนขับหายาก
พอเกิดเหตุขึ้นมาทีก็เป็นอย่างนี้ทุกทีคุณมินครับคุณก๊อฟ
จริงบ้านเรามีปัญหาเรื่องของการผ่านมาตรฐานเกือบจะทุกเรื่องเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อาจจะต้องให้ความสำคัญมากขึ้นหรือเปล่าในเรื่องของคุณภาพในการให้บริการจริง
นั่นน่ะสิไม่งั้นแล้วใครก็ไม่รู้มาพลอยเจ็บพลอยตายกับไอ้คนถือพวงมาลัยเนี่ย
มุติมาจากเขื่อนเขาแหลมทองผาภูมิมันเป็นทางโค้งนี่
แล้วพอหนังสือพิมพ์ลงข่าวส่วนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุนั้น
ผู้คนขับให้การว่าไม่มีความชำนาญทาง
พอไม่มีความชำนาญทางก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นโค้งหักศอก

จริงเป็นหนึ่งในความรับผิดชอบหลักเลยนะคะ

เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ามาตรฐานในเรื่องของการให้บริการ
ความรับผิดชอบในเรื่องของการที่จะต้องดูแลนักท่องเที่ยว
หรือว่าชีวิตคนอื่นเนี่ยอย่าว่าแต่นักท่องเที่ยวเลย
รถตู้รถโดยสารทุกอย่างนี่แหละ

ใช่ครับหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ต้องเข้มงวดมากกว่านี้